เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคือมันก็มีข่าวลือมาบอกว่า
เอ้ยเนี่ยรู้หรือเปล่าลูกป้าเกสรที่ไปทำงานที่อิสราเอลตายแล้วนะ
พอชาวบ้านเขาลือลือกันไปแบบนี้คุณผู้ชม
ทางจังหวัดเองเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าเกสรนะ
เนี่ยไปกันเพียบเลยคุณผู้ชมคือตอนที่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวให้ดูภาพนี้นี่อันนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค่ะ
ทุกภาคส่วนมาผู้ว่ามา
ผู้ว่าชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีกอรมน ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจ
ไปคุยกับป้าเกษรซ่อนกลิ่นอายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่ที่บ้านโกรกน้ำซึมคลองขลุงนะ
เพราะว่าลูกชายป้าไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล
แล้วหูพอข่าวลือมาพูดกันไปแบบนี้ทั่วหมู่บ้าน

ลูกของป้าเนี่ยคือนายโยธินทองอาจอายุสามสิบสองปีค่ะ
แล้วพอมีข่าวมาว่าลูกป้าเกษรตายทำยังไงอะ
ท้ายที่สุดเนี่ยลูกป้าเกษรเนี่ยนะคะ
นายโยธินติดต่อมาในแชทเฟซบุ๊กนี่เอาให้ดูนะ
แม่ผมปลอดภัยดีนะ
แม่ผมอยู่ในความดูแลของทหารอิสราเอล
แม่รู้ไหมผมน่ะได้ลงทะเบียนกลับประเทศไทยแล้วนะ
เดี๋ยวรอรอให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นก่อน

แม่ผมยังไม่ตายนะแม่
นี่ไงแม่บอกว่าโอ้โหพอเห็นข้อความนี้มันโล่งอกเลย
ตอนแรกติดต่อโยธินไม่ได้เลยใจไม่ดีแล้ว
โยธินลูกแม่ไปทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตอาหาร
พวกมันฝรั่งไปทำได้สักปีนึงแล้ว
นี่ไงถึงบอกว่าบางช่วงบางขณะมันอาจจะติดต่อไม่ได้

เพราะว่าเราก็ช่วยกันภาวนาให้แรงงานไทยของเราปลอดภัยนะคะ
แล้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ
ที่ตอนนี้รักษาราชการแทนแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร
อย่างนางปรางมาศศรีรัตนะเนี่ยก็บอกนะคะ
บอกว่าผู้ใช้แรงงานชาวกำแพงเพชรที่ไปทำงานที่อิสราเอล
แบบถูกกฎหมายเลยนะอันนี้คือเฉพาะคนกำแพงเพชรนะ
คนทั้งหมดปลอดภัยดี
ลูกใครหลานใครที่เป็นคนกำแพงเพชร
ทำงานอยู่ที่อิสราเอลตอนนี้เนี่ย
ทาง แรงงานจังหวัดยืนยันแบบนี้แล้วนะคะ
แต่กรณีของโยธินที่มีข่าวออกมาว่าเสียชีวิตเสียชีวิต
มันอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนเพราะว่าชื่อเนี่ย
ชื่อโยธินอาจจะมีชื่อหลายคนคล้ายกัน
ทีนี้อันนี้ที่กำแพงเพชรใช่ไหมที่ประจวบหน่อยละกัน
ประจวบเนี่ยหน่วยงานเขาก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจ
แม่ของแรงงานไทยที่มีลูกชายทำงานอยู่ที่อิสราเอล
คือรายนี้เล่าให้ฟังนะบอกว่าเจอลูกเล่าให้ฟังว่า
เหมือนกับเจอจรวดพุ่งใส่แคมป์ คนงาน แต่ก็ ถูก ยิงสกัด ได้ทันนะคะ เขาก็จะถ่าย วิดีโอของ เขาให้ ดูตลอด
ทีนี้ ทางประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อย่างนายสุชาติเปรมสุริยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แม่ของ นายนาราธิปช้างทอง
คุณแม่เนี่ยก็คือคุณแม่สารพีนะคะ
ไปที่อ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
เพราะว่าลูกไปเป็นแรงงานเก็บผลไม้ในชุมชน
อยู่ที่ทางเขตเหนือของอิสราเอล
แม่บอกว่าได้วีดีโอคอลให้คุยกับลูกชายนะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้แรงงานไทยประมาณนักสองร้อยคนอยู่ที่นี่
สภาวะปกติดีเพราะว่าก็อยู่ห่างจากจุดปะทะเกือบสองร้อยกิโลเมตร
จุดนี้เคยมีจรวดหลงมาสองลูก
แต่ว่าทหารอิสราเอลเขาก็ยิงสกัดได้ทัน
ส่วนตัวนายนาราธิบลูกชายแม่ก็ยังเชื่อมั่น
รัฐบาลอิสราเอลจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วลูกก็บอกแม่ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันมันโอเคนะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมขออยู่ทำงานที่นี่ต่อ
ผมเพิ่งมาได้สองเดือนเองเพราะว่ามีสัญญาจ้างสองปี
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกแม่ไม่ต้องห่วงคือ
จุดที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ทางเขตเหนือนะแม่ สบายใจนะครับ
อย่างน้อยถ้ามีอะไรผมจะติดต่อแล้วคุยกับแม่ตลอด
อันนี้แหละคุณแม่ก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยว่าติดต่อกับลูกได้
โอ้โหนี่เพิ่งไปได้สองเดือนเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แต่คุณผู้ชมเท่าที่ฟังนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
ก็ ส่งส่งสัญญาณมาบอกว่าอันนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเฉยๆ ใช่
แล้ว นายกของอิสราเอลก็บอกว่าจะทำการโจมตีโต้ตอบ
โต้ตอบไปยังบริเวณฉนวนกาซ่าอย่างที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษเลย
ซึ่งนั่นน่าจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่มากกว่านี้คุณผู้ชมขอให้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วกัน